เอาล่ะคุณผู้ชมมาดูเรื่องของงูเงี้ยวเขี้ยวขอกันบ้าง

ฝูงงูยึดพื้นที่ห้องน้ำร้านอาหารที่ชนบุรี
ที่ตอนแรกบอกว่าจะเล่าว่าเป็นงูเขียว

แต่ทีนี้มันยั้วเยี้ยนับสิบตัว
เพราะว่ามันพาลูกพาเต้ามาด้วย
ตายแล้วนี่ย้ายอพยพถิ่นฐานกันมาอย่างนี้

มันดูก็มันก็ดูจิ้มลิ้มดูตัวเล็กหนึ่งตัวนะ

แล้วมันจับยากด้วยนะอาสาสมัครกู้ภัย
เพียวเหยียงไทยศรีราชาอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

ตรวจสอบร้านอาหารเฮือนพาแรง
ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

บอกว่าพบงูเขียวไม่ต่ำกว่าสิบตัว
มายึดพื้นที่ตรงนี้คือช่องเหล็กหลังคาห้องน้ำ
ภายในร้านเป็นที่พักอาศัย
ตรวจสอบไปพบงูเขียวจำนวนมากอาศัย

บางตัวโผล่หัวออกมาทักทาย
สวัสดี พี่มาทำไมเหรอ พี่อาสาบอก
เดี๋ยวฉันจะมาจัดการพวกแกนั่นแหละนะฮะ
แต่เดี๋ยวจะไปปล่อยป่านะไปอยู่ในที่ปลอดภัยเหมาะสมกว่านี้

ฉีดยากันยุงฉีดพ่นในช่องเหล็ก

จนไม่สามารถที่จะจับงูได้นะฮะ
อยากจะฉีดพ่นและให้งูมันออกมาก่อน
ไม่น้อยเลยจริงค่ะ
ไม่น้อยฮะมันไม่ยอมให้จับด้วย

เอาล่ะมันจะโผล่ออกมาแบบนี้แหละครับ
งูเขียวจะโผล่ออกมาจากช่องเหล็กมารวมกันนับสิบตัว
ที่ไม้ไผ่กั้นระหว่างห้องน้ำชายห้องน้ำหญิง

คือมันไม่ใช่เชือกรัดนะคะมันคืองูล้วนเลยอะ
แล้วก็เชือกก็เป็นเชือกก็มีใช่ไหมเชือกจริงก็มี

งูที่แฝงกายเป็นเชือกก็มี

แล้วตัวพนักงานสาวบอกว่า
หนูไม่เคยเข้าห้องน้ำที่ร้านเลยหนูกลัวมาก

แล้วพอตกเย็นนะงูเหล่านี้ก็จะไปเลื้อย
มาแบบนี้ลูกค้าหลายคนนะ

แต่ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าห้องน้ำ

คุณผู้ชม ดูแลกันนะ ขนลุกอยู่ไหม เออผมเห็นขน

คือมันยั้วเยี้ยคือปกติก็ไม่ได้กลัวงูขนาดนั้น